อันนี้จำได้ไหมมีดราม่าที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเธอเจ็บหลัง
แต่ธนาคารยืนยันบอกว่าเธอต้องไปทำธุรกรรมที่ธนาคาร

คุณตาแก่คนนึงแกป่วยนะคะนอนติดเตียง

แต่กลายเป็นว่าลูกหลานต้องพาแกขึ้นท้ายรถกระบะร้อนเนี่ย
ธนาคารเพื่อทำธุรกรรมทางการเงิน
โอ้โหเอาจริงคนด่าธนาคารยับเลยนะคะบอกว่า
คุณทั้งเป็นผู้สูงอายุทั้งเป็นผู้ป่วยติดเตียง
คุณมาหาเขาที่บ้านหน่อยมันไม่ได้เลยเหรอ
หรือมีขั้นตอนอื่นเซ็นใบยินยอมได้ไหมลูกหลานอะ
คุณต้องให้เจ้าตัวไปขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย

คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบออกตัวแรง

นายวรยุทธ์นวรัฐผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน
พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีทวีเกียรติประธานธุรารักษ์
ผู้ช่วยผู้อำนวยการธนาคารเพื่อการเกษตร

ลงพื้นที่ไปเยี่ยมนายคำกำเป่า

ผู้ว่าลำพูนเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
มีคนเห็นคุณตาคามที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่หลังรถกระบะ

ธนาคารบังคับให้ผู้ป่วยมาทำธุรกรรม

คุณตาคำเนี่ยเป็นเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา

พอได้รับเงินปุ๊บญาติจะให้คุณตาเซ็นใบเบิกเงิน

ทีนี้มันมีประเด็นตรงที่ลายเซ็นต์ไม่เหมือนกัน
ธนาคารบอกเอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงมาหาที่บ้าน

เจ้าหน้าที่มาถึงบ้านแล้วปรากฏคุณตาแกมีอาการมือเกร็ง
ไม่ได้เจ้าหน้าที่กับญาติก็เลยคุยกันว่า
เอางี้เดี๋ยวรอคุณตาแกอาการดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวกลับมาหาใหม่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาหาใหม่
พอดีผ่านไปสักวันสองวันคุณตาอาการดีขึ้น
แล้วญาติจะต้องพาคุณตาไปหาหมอวันนั้นพอดี
ก็เลยกะว่าอะงั้นแวะไปธนาคารก่อนละกันทางผ่าน

แต่คนไปเจอจังหวะที่คุณตาอยู่หน้าธนาคารพอดี
ก็เลยถ่ายภาพนี้ไว้แล้วก็เอามาโพสต์ลงเนี่ยค่ะ
มันก็เลยเกิดเป็นดราม่าขึ้น
จริงคือเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
ถึงบอกไงเวลาเราเห็นอาจจะเป็นคลิปสั้น
คลิปวีดีโอหรือภาพนิ่งเนี่ย